ลอนตะลุยถิ่นออกมาตามหาปูม้าในอ่าวไทย กับชาวประมงพื้นบ้านนาเกลือจังหวัดชลบุรี เพราะอยากรู้ว่ากว่าจะได้ปูม้าต้องนั่งเรือออกทะเลไปไกลแค่ไหน
ปูม้าขายยังไงครับพี่ สามร้อยสามสิบ มีไข่ด้วยใช่ไหมมาทั้งทีลดให้ผมหน่อย สามร้อยแล้วกัน สามร้อยงั้นเอาสองโล มันมีไข่อยู่ข้างใน อันนี้คือ ปูม้าที่ไปทำปูไข่ดองใช่ไหม มีไข่อยู่ข้างในเออ
นี่คุณผู้ชมผมได้มาแล้วปูเมื่อกี้เราไปเดินตลาดซื้อมาสองกิโลจากแม่ค้าเอามานึ่งกินให้มันสะใจไปเลย แต่บอกตรงนะคุณผู้ชมไหนๆมาแล้วนะตลอนตะลุยถิ่นนะสองกิโลไม่พอเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะพาคุณผู้ชมไปลงเรือไปจับปูเป็นๆด้วยกันเลยกับชาวประมงพื้นบ้านนาเกลือเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกัน

เช้านี้ผมนัดกับลุงปังชาวประมงพื้นบ้านนาเกลือ
เพื่อออกทะเลไปตามหาปูม้าในทะเลกันครับ
ทะเลวันนี้มีคลื่นลมแรงเลยนะครับ
ผมต้องนั่งเรือประมงพื้นบ้านลำใหญ่
เพราะเรือลำเล็กไม่ควรออกจากฝั่ง
ประสบการณ์และความจำของชาวเรือที่ต้องรู้ว่า
น้ำลึกตรงไหนมีปูม้าเยอะ
หรือที่ชาวประมงพื้นบ้านเขาเรียกกันว่าหมายนะครับ
ระหว่างที่นั่งเรือไปยังจุดวางอวนปูม้า
ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าเลือกออกเรือเวลาไหนได้บ้าง

น้ำดีตอนไหนน้ำขึ้นตอนไหนเวลาไม่สม่ำเสมอ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะว่ามันจะยังไงอะ

น้ำน้ำช่วงนี้ไหลตอนตอนเที่ยงคืน

ผมคุยกับลุงปังต่อถึงเรื่องขึ้นลมแรงในวันนี้นะครับ
เรือประมงพื้นบ้านขนาดใหญ่ของลุงปังเนี่ยออกได้
เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ดูสภาพอากาศแล้ว
คลื่นลมในวันนี้ลุงปางบอกว่าออกทะเลได้สบาย
ส่วนผมเหรอก็เหมือนเรือเล็กล่ะครับ

เพราะทะเลมีคลื่นลูกใหญ่เลยทีเดียว

ก็ประมาณสิบไมค์
กี่นาทีถึง

ถ้าคลื่นลมอย่างนี้ก็ประมาณสี่สิบห้านาที

ใช่ม้วนม้วนเข้าไป อ่า

ระวังอย่าเอามือไปเกี่ยวเดี๋ยวมือหลุดมันเป็นเอ็น

เรือก็จะแล่นไปเรื่อยเพื่อปล่อยอวนสิบสองห่อนะครับ
วางตามแนวยาวก็จะได้ระยะทางประมาณสองไมล์ทะเลทีเดียวครับ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะได้เจอกับเจ้าปูม้าแล้วนะครับ

เป็นเป็นสดๆจากท้องทะเลนะฮะ มันจะหนีบผมไหม มันจะหนีบเราแยกกันอันนั้นใส่ปู
ใช่ไหม อันนี้ก็ใส่อย่างอื่นก็เนี่ยก็จะมีหอยมีกั้งอันนั้นก็ใส่ปูแยกไว้เลย ส่วนขยะที่มันเป็นแบบปะการังก็ปล่อยมันไปก่อนอ่าอันนี้
มัดเรียบร้อยหน้าตาเป็นแบบนี้ที่เราเห็นที่ตลาดนั่นแหละ นี่เขาพอจับปุ๊บเขาจะเอาหนังยางมัดเลย นะฮะมันยังเป็นๆอยู่เนาะมีไข่มีไข่มีไข่
วันนี้ผมอยู่บนเรือกับลุงปังและครอบครัวตั้ง สี่ ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็เก็บปูม้าได้ทั้งหมด สิบสอง อวนครบแล้วครับ
ลุงปังบอกนะครับว่าวันนี้ได้มาแค่สามสิบกิโลกรัมก็ถือว่าได้น้อยกว่าปกติ
และในที่สุดก็ถึงเวลาที่ผมได้ขึ้นฝั่งแล้วนะครับ
ปูม้าทั้งหมด สามสิบ กิโลกรัม ก็จะถูกคัดแยกไซส์เล็ก กลางใหญ่ และปูม้าที่มีไข่นอกกระดองนะครับ
กว่าจะได้ปูแต่ละตัวคุณผู้ชม เหนื่อย โอ้ มันก็จะเป็นธรรมดาอย่างเงี้ยเนาะมีคลื่นเบา มีลมจัด มีลมแรง
เมาเรือไปไหน เออแต่สนุกดี แต่เป็นอาชีพที่โหดเหมือนกันนะอะเรามาคัดแยกปูกันลูกค้า นั่งอ่าครับ ครับ
เป็นบางตัวก็หนีบนะ จับข้างหลังไว้ จับจับข้างหลังเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหนีบอุ้ย เอากี่โลอะครับพี่
ราคาปูม้าวันนี้เนี่ยคัดขายได้สองไซส์ครับมีไซส์ใหญ่กิโลกรัมละสามร้อยห้าสิบบาทส่วนไซส์กลางก็กิโลกรัมละสามร้อยสามสิบบาทครับ
อยู่ไหนเนี่ยลุงไม่เห็นมันจะ หามุกเมโลอยู่เนี่ยฮะ อ้าวทำอะไรอะ
หามาตั้งตลอดชีวิตเลยมันยังไม่เคยเจอเลย
ไม่มีหรอกไม่ต้องไปหามันหรอก เอาเอาไปต้มกินเถอะ เอา
ไข่ปูนอกกระดองที่คัดแยกออกมาจะถูกส่งมาที่นี่ครับ

เพื่อรอปูม้านั้นปล่อยลูกออกมาจากตัว
แล้วก็ค่อยนำไปปล่อยคืนสู่ท้องทะเลต่อไปครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อเช้าเราออกเรือไปสิบไมค์ทะเล
ไปจับปูม้ามาได้สามสิบกิโล
แต่ตอนนี้เรากำลังจะเอาลูกปูเป็นแสนตัว
ตัวเล็กเลยไปปล่อยกลับคืนสู่ท้องทะเล

ลูกหลานเราจะได้ไม่ต้องไปหากินไกล